อีกหนึ่งคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงละกัน

ตอนนี้ค่ะน้องเป่าเป่าอายุหนึ่งเดือนเต็ม
ก็เจอกระแสดราม่าอีกแล้วจ้า

ใช่คือก่อนหน้านี้เนี่ยก็เพิ่งจะเคลียร์กรณี
เรื่องของการกระเตงลูกน้อยออกไปเที่ยว
หลังจากที่เพิ่งจะลืมตาดูโลกมาได้ไม่กี่วันนะคุณ

ก็เจอกระแสดราม่าอีกระลอกหนึ่งแล้ว
หลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยโพสต์ภาพขณะอุ้มน้องเป่า
แล้วก็ใช้โทรศัพท์มือถืออยู่ใกล้ลูก

ซึ่งงานนี้นะคะคุณพ่อบี้ก็ชี้แจงว่า
ตัวเองไม่ได้ใช้มือถือตลอดเวลาอยู่กับลูกนะคะ
แล้วก็ไม่ได้ซีเรียสกับข่าวที่เกิดขึ้น
พร้อมกับขอบคุณทุกคนนะที่เป็นห่วงแล้วก็คอยให้คำแนะนำ
ส่วนน้องเป่าเป่าตอนนี้ก็เผลอแป๊บเดียว

งานนี้คุณพ่อคุณแม่มือใหม่ก็เลย
แปลงโฉมให้เป็นนางแบบถ่ายคลิปวิดีโอซะเลยค่ะ
และดูท่านะคะลูกสาวจะรู้งาน
ฉายแววความเป็นซุปตาตัวน้อยมีการโพสต์ท่าน่ารัก
ตามรอยคุณพ่อคุณแม่เป๊ะเลยจ้า
มือถือถ่ายภาพมันไม่น่าจะเป็นอะไรนะครับ
ก็จะมีเรื่องที่ผมอุ้มน้องแล้วก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา
ก็แค่ช่วงเวลาไม่กี่วินาทีเองนะครับ

เราก็มีงานที่เราต้องเอ้ยขึ้นมาปั๊บปั๊บปั๊บ

แต่ว่ามันก็บังเอิญที่กิ๊บเขาถ่ายพอดีครับ
ก็เลยมีดราม่าขึ้นมานิดหนึ่งครับ
เราทำใจตั้งแต่แรกที่ยังไม่ได้มีเป่าออกมา
มันเกิดจากความเป็นห่วงของทุกคน

เราแค่ทำตามสัญชาติยานของเราว่า

กิ๊บเขาเป็นสายแบบ อะไรเนี่ย

เขาครบรอบครบรอบหนึ่งเดือนนะครับ
ก็ถือว่าเป็นวันเกิดวันครบรอบหนึ่งเดือน
ให้เขาก็จัดชุดให้เขาหน่อย

น่ารักเหมือนเด็กวัดเส้าหลินที่ไหนก็ไม่รู้ว่า อ้วนมาก เหมือนเด็กวัดเส้าหลินที่ไหนก็ไม่รู้ ลูกสาวนะ ก็เป่าเปาไงน่ารัก ก็ลูกเขา ซาลาเปาอะ แต่คราวที่แล้ว

ชัดไปแล้วนะที่บอกว่าเอาลูกมากระเตงออกไปเที่ยวเนี่ย คุณบี้บอกว่าเออถ้าไม่เอาออกมาแล้วจะมาเจอหมอยังไงเอาลูกมาหาหมอ เขาบอก แล้วก็เจอกระแสที่บอกว่าคุณกุ๊บกิ๊บไม่ยอมแบบอยู่ไฟ
ธอก็โพสต์ภาพแบบนุ่งกระโจมอกเลยว่าเนี่ยอยู่ไฟวันแรกอะ เธอไม่รับงานกับคุณวูดดี้เดือนหนึ่งนะเธอพักอยู่ไฟ ใช่ เราเป็นยังไงตอนนี้เดือนหนึ่งแล้ว เดือนหนึ่งแล้วเนี่ยกลับมาทำงานแล้วไงเออก็ว่ากันไป
นะคนก็เมาส์กันเนาะก็ติดตามด้วยไม่ใช่ว่าเออดูแต่รูปบางทีคนเราก็ไม่ได้รายงานตลอด
ที่เราสื่อสารผ่านรูปภาพผ่านตัวอักษรมันอาจจะไม่ค่อยแบบชัดเจนเท่าไหร่
โลกโซเชียลเดี๋ยวนี้มันไวมากคุณต้องระมัดระวังเรื่องของการการใช้คำพูดรวมไปถึงการโพสต์ต่างๆด้วยนะจ๊ะ